คุณผู้ชมคะนาทีนี้ต้องบอกว่าชีวิตของหนุ่มชาคริสแย้มนามเนี่ยดีดีไม่มีใครเกินนะคุณ
เพราะนอกจากจะเหอลูกชายตัวน้อยแล้วตอนนี้คุณแม่ของหนุ่มชาคริสเนี่ยอาการก็เริ่มที่จะดีขึ้น
แต่ว่าก็ยังมีดราม่าให้ได้ติดตามกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
เมื่อเจ้าตัวถูกชาวเน็ตเขียนบล็อกในเว็บบอร์ดชื่อดังถึงเรื่องที่ไม่ได้ลบรูปอดีตภรรยาคุณวุ้นเส้นวิริฒิพา
ออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวหลายคนก็เข้าไปดูก็ยังเห็นกันอยู่

ใช่ว่าเออทำไมไม่ลบล่ะในเมื่อเลิกรากันไปเป็นปีแล้ว
งานนี้ค่ะว่าที่คุณพ่อมือใหม่ที่ไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์สามสัญชาติไทยลาวกัมพูชา
ในฐานะผู้ร่วมทุนสร้างก็เลยถือโอกาสชี้แจงเรื่องที่ไม่ได้ลบรูปอดีตภรรยา
ว่าเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันพร้อมกับสวนกลับชาวเน็ตด้วยการตั้งคำถามว่า
ทำแบบนี้แล้วรู้สึกดีหรือเปล่า
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะนะหมายถึงที่ต้องการให้เกียรติคนอะ
แล้วก็ถามว่ามีลบไหมก็มันก็มีรูปที่เราก็ไม่ได้เราก็ลบไป
อย่าทำให้เป็นประเด็นเลยเพราะว่าพวกผมมันจบกันด้วยดีมันมีแต่ความรู้สึกดี
แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่มีแต่ซึ่งให้ความห่วงใยแล้วก็อวยพรสิ่งดีให้
เราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเรายังไม่เคยคิดที่จะไปพูดลบเกี่ยวกับใครหรือแม้แต่ตัวคุณเลยเนอะ
แล้วเราไม่รู้เราก็เลยอยากถามว่าทำแล้วมันรู้สึกยังไง
อยากถามว่าได้ทำแล้วมันรู้สึกดีไหมครับเวลาที่คุณตื่นมา
นี่โดนสวนถามกลับเลยว่ารู้สึกดีไหมคะ
เป็นเหมือนบันทึกส่วนตัวของเรานี่แหละนะคะ

แล้วมันก็เป็นความรู้สึกดีลบทำไม
คืออย่างที่ชาคริสบอกแหละมันเป็นแค่ความรู้สึกดี

ถูกต้องตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังยืนยันนะ

คือวุ้นเส้นเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยเจอหน้ากันเนี่ย
ยังทักยังพูดคุยกันได้ตามปกติ

ใช่ก็เก็บมิตรภาพดีความรู้สึกดีเอาไว้นะครับ